กลับมาติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาหน้าจอบอกโคราช
อากาศกำลังดีเลย ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
เชียงใหม่อากาศหนาวเช้านี้นะครับ

อากาศเย็นแบบนี้มันน่าจะสบายใจนะ
แต่ว่าเรามาดูข่าวที่ไม่ค่อยสบายใจ

ข่าวนี้เผลออาจจะเป็นข่าวล่ามาแรงแซงทางโค้ง
อาจจะติดที่สุดของข่าวแห่งปีก็ได้นะครับ
คุณผู้ชมครับเพราะเป็นข่าวฆาตกรต่อเนื่อง

เคยถูกพิจารณาตัดสินประหารชีวิต

ติดคุกมาสิบสี่ปีพ้นโทษมา

ฆาตกรรมหญิงสาวรายที่หกคุณ
นั่นก็คือฉายาของผู้ชายที่เป็นฆาตกร
หลังจากเกิดเหตุสาวใหญ่วัยห้าสิบเอ็ดปีเนี่ย
ถูกพบเป็นศพภายในบ้านพักของเธอเอง
ที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
สภาพศพเปลือยท่อนล่าง
แล้วก็ถูกผ้าห่อไว้ถูกเตียงทับไว้
อำพรางศพไว้ในบ้านพักนะครับที่ขอนแก่นเนี่ยนะฮะ
แล้วปรากฏว่ามีคนไปพบศพของเธอ
ที่มีที่นอนขนาดใหญ่ปิดทับอำพราง
สภาพศพถูกห่อด้วยผ้าห่มท่อนล่างเปลือยเปล่าครับ
ส่วนท่อนบนสวมเพียงเสื้อยืด
บริเวณลำคอถูกพันด้วยเทปสายและสายไฟ
ข้อเท้าถูกมัดด้วยสายชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์
ภายในบ้านนั้นไม่มีร่องรอยการต่อสู้
เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ
และมีการคาดว่าฆาตกรลงมือขณะผู้ตายกำลังนอนหลับ
เพราะไม่มีร่องรอยการต่อสู้ขัดขืน

คือแฟนของ

มีการสืบสวนนางละมุนอนุอันอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของนางรัศมีผู้ตาย
ก็ให้การนะครับบอกว่านางรัศมีหรือไฟล์ผู้ตายพักอาศัยตอนแรกอยู่เพียงคนเดียว
คือเป็นคนเงียบแต่เธอก็อัธยาศัยดีเป็นคนขยัน
ช่วงวันที่สองธันวาคมปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
เพื่อนบ้านก็ทราบเพียงชื่อเล่นว่าชื่อนายแขก
คือเข้ามาอาศัยอยู่ด้วยกันกับไฟล์ในลักษณะเหมือนเป็นแฟนกัน
เพื่อนบ้านก็ไม่ได้คิดอะไรนึกว่าเป็นแฟนมาอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ
จากนั้นไฟล์มีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
ถูกนายแขกฝ่ายชายเดินตามติดตลอดเลยไม่ปล่อยให้ไปไหน
จะเดินออกมานอกบ้านก็เดินไม่ได้ทักทายเพื่อนบ้านก็ห้ามทักทาย
แขกจะเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งไฟล์ทำงาน
และนายแขกจะใส่แมสปิดหน้าปิดตาไว้ตลอดเวลา
ทำให้เพื่อนบ้านก็สงสัยทั้งไฟล์และนายแขกมีพฤติกรรมที่แปลกไป
กระทั่งช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า ธันวาคมได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกัน
และได้ยินเสียงไฟล์ร้องขอความช่วยเหลือด้วยนะครับ
คนมาเอิญพร้อมกัน กับว่ามีเสียงตอบรับ เพราะว่ามันสิออกข้างบ้านแล้ว คิดว่า เพราะว่ามัน จนช่วงเย็นเนี่ยคือยังไงครับเรา ช่วงเย็นก็ พากันหาศพก็หาบ่พอแล้วแต่ว่าก็คิดว่าเราตายแล้วเพราะว่ามันเสียงทะเลาะกัน เสียงดังเคียงแต่ว่าเห็นรอยหยดเลือดหยดหนึ่งซ้ำนี่แหละอยู่อยู่ส่วนที่นอน ส่วนที่นอนที่เพิ่นนอนนั่น ก็บ่เอะใจว่าเราสิอยู่ใต้ที่นอนพากันไปหาอยู่ในป่าพุ่น ครับ
คือตอนนั้นเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงเหมือนทะเลาะกัน แล้วก็ฝ้ายเนี่ยเขาร้องขอความช่วยเหลือจากนั้นเสียงก็เงียบไป ค่ะ
แล้วพอสักช่วงเย็นเนี่ยเพื่อนบ้านก็เลยมาที่บ้านของไฟล์นะครับ

ตะโกนออกมาบอกไม่มีอะไรไฟล์เขาต้องการหลับพักผ่อน
แต่ทีนี้เพื่อนบ้านก็ไม่เชื่อแล้วหลังจากนั้นนายแขกก็หายไป
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องสืบสวนกรณีของนายแขกมาคบกับไฟล์ได้อย่างไกล
โดยบอกว่าเขาเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชมีอาชีพเป็นทนายความเลยนะ
และเปิดสำนักงานกฎหมายอยู่ที่จังหวัดพัทธลุง
และนายแขกก็ได้มาหาผู้ตายที่บ้านจากนั้นก็พักอยู่ด้วยกัน
คบหาดูใจเหมือนเป็นแฟนกันมีแผนจะแต่งงานกันนะครับ
ญาติของนายแขกบอกว่าจะมาสู่ขอไฟล์วันที่สิบห้าธันวาคม
กลายเป็นสิ่งที่เขาคบหาดูใจกัน
แต่นี่เป็นภาพกราฟิกที่เราทำให้ดู
ว่าตอนนั้นนายแขกทำร้ายร่างกายไฟล์อย่างไร
ตำรวจนะก็ตรวจสอบว่านายแขกเป็นใครมาจากไหน
เพื่อที่จะตามจับกลุ่มเพราะเป็นผู้ต้องสงสัย

ตำรวจนะครับก็นำหลักฐานต่างๆและภาพวงจรปิดทั้งหมดมาตรวจสอบ
เพื่อขอสารออกหมายจับ ต้องตกใจเลย
เพราะจากข้อมูลทะเบียนราชพบว่านายแขกมีชื่อจริงว่านายสมคิดพุ่มพวง

บอกว่าเขามีหลายชื่อนะเปลี่ยนมาแล้วหลายชื่อ
แต่ชื่อที่คนรู้จักสั่นสะเทือนวงการข่าวเนี่ยก็คือสมคิดพุ่มพวง
สมคิดพุ่มพวง เป็นฆาตกรต่อเนื่องเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในคดีฆ่าข่มขืน ห้า ศพ
แล้วก็ถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำ
ปรากฏว่าเขาพ้นโทษออกมาเพราะเขารับโทษมานานถึงสิบสี่ปี
กระทั่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
นายสมคิตได้รับการลดหย่อนโทษตามกระบวนการทางกฎหมาย
แล้วท้ายที่สุดมาก่อเหตุกับนางรัศมีหรือไฟล์
ซ้ำรอยคล้ายกับคดีเดิมที่เขาเคยก่อขึ้น
พลตำรวจตรีจิรพบภูริเดชผู้บังคับการตำรวจกองปราบ
สั่งการให้กองกำกับการสามจัดกำลังลงพื้นที่ขอนแก่น
เพราะรู้แล้วว่าฆาตกรรายนี้เป็นฆาตกรต่อเนื่อง
และหวนกลับมากระทำผิดอีกนะครับ
ตำรวจพยายามที่จะให้ตำรวจในพื้นที่นะฮะ
นำกำลังติดตามจับกลุ่มนายสมคิตเป็นการด่วน
เนื่องจากตำรวจกองปราบมีข้อมูลและเส้นทางหลบซ่อน
ในอดีตของนายสมคิตทั้งหมด
เพราะเป็นฝ่ายที่เคยไปจับตัวนายสมคิต
ได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่จังหวัดบุรีรำ

โพสต์รายละเอียดในการติดตามล่าตัวนายสมคิต

เขาขอความร่วมมือจากพลเมือง

ใครที่พบเบาะแสนายสมคิต

สถานีตำรวจภูทรกุมภาวะปี
ปรากฏว่ามีประชาชนแจ้งข่าวมา
บอกว่านายสมคิตปลอมเป็นพระ
และเจอตัวอยู่แถวพันดอนกุมภาวะปี

เป็นฆาตกรฆ่าข่มขืนต่อเนื่อง สิบเจ็ด คดี
พ้นโทษมาพฤษภาคมหกสอง
และล่าสุดก็มาฆ่านางสาวไฟล์
นางไฟล์ที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
หากใครพบเห็นให้หลีกหนีให้ไกล
แต่ท่านต้องแจ้งตำรวจคนร้ายชื่อนายสมคิดพุ่มพวง
ตามภาพที่ได้แชร์กันออกไปนะครับ
ขณะที่มีพลเมืองดีให้ข้อมูลกับทางทีมข่าว
บอกว่านายสมคิดพุ่มพวงเนี่ย
เพิ่งจะพ้นโทษจากเรือนจำหนองคาย

ขออภัยและพลเมืองดีให้ข่าวมาบอกว่านายสมคิต
รู้จักกับคนอำเภอท่าบ่อและอำเภอโพนพิสัยครับ

ก็ลองไปที่อำเภอพลพิสัยกับอำเภอท่าบ่อ

และอาจจะหนีข้ามไปลาวก็เป็นได้
ผมเคยรู้จักกับแกครับ
โดยข้อมูลดังกล่าวทีมข่าวได้ประสาน
ให้กับตำรวจกองปราบปรามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือล่าสุดกับการก่อเหตุของนายแขก

แต่ทีนี้ก็ต้องย้อนรอยกันหน่อยนะ
คืออย่างที่บอกว่าหลายคนน่าจะมีคำถามในใจเหมือนดิฉันเหมือนกันว่า
ทำไมคนที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องก่อเหตุ
อย่างต่อเนื่องมาห้าศพแล้วแบบนี้ครับ

แล้วถึงออกมาเดินเพ่นพ่านจนก่อเหตุกับรายที่หกได้
พาคุณผู้ชมไปไล่เรียงย้อนประวัติดูว่าเขาก่อเหตุมาด้วยพฤติกรรมแบบไหนอย่างไรนะคะ
ปัจจุบันอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
โดยประวัติแล้วนายสมคิดเป็นเด็กกำพร้า

นิสัยคือชอบลักขโมยมาตั้งแต่เด็กละ

มีความรู้เทียบเท่าก็คือชั้นประถมศึกษาปีที่๒
ก็ใช้ชีวิตอยู่กับการลักเล็กขโมยน้อยไปวันค่ะ
นายสมคิดเคยก่อคดีฆาตกรรมหมอนวดแล้วก็นักร้องคาเฟ่
ห้าศพเป็นอย่างน้อยเขาใช้คำนี้นะ
และระยะเวลาในการลงมือทั้งห้าศพเนี่ย

มิถุนายนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเดือนเดียว

แล้วระยะเวลาในการฆ่าห่างกันเพียงวันสองวันสามวันเท่านั้นเองค่ะ
คือศพแรกสามสิบมกราคม
สี่แปด นะ หลังจากนั้นอีกสี่ศพเนี่ย ใช่หลังจากนั้น
เดือนมิถุนายน มิถุนายนอย่างเดียวเลย
เพราะว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมของฆาตกรต่อเนื่อง
ที่ลงมือสังหารเหยื่ออย่างโหดเยี่ยม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด คือร้อยกว่าปีที่แล้ว
แล้วก็ชำแหละอวัยวะกรีดผ่าท้องบ้าง
ควักไส้ออกมาแขวนบ้างตัดหัวใจออก

คือลักษณะทั้งการเลือกเหยื่อและการฆ่าจะคล้ายเดิม
เพราะว่าเขาทั้งชำแหละทั้งควักทั้งผ่าศพ
แต่ว่าสมคิดเนี่ยวิธีการก็คืออาจจะใช้สายรัดคอ
คือจะมีการบีบคอหรือใช้สายรัดคอจนเสียชีวิต
แล้วก็เลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิงไม่มีทางสู้
แต่พฤติกรรมของสมคิดที่ทำมาตลอดก็คือ
ฆ่าหลับนอนกับผู้หญิงก่อน ฆ่าผู้หญิงแล้วชิงทรัพย์ ใช่ฮะ ครับ
นี่คือพฤติกรรมที่เขาทำมาตลอด
ดูคดีแรกกันเลยนะคะ สามสิบ มกราคมปี สองพันห้าร้อย
สมคิดก่อเหตุฆ่านางสาววารุณีพิมพบุตรค่ะ
คนนี้เป็นนักร้องคาเฟ่อยู่ที่มุกดาหาร
วิธีการคือจับกดน้ำจนตาย
ขโมยเงินและทรัพย์สินไปห้าหมื่นบาท
คดีนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมปี ห้า
สารชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตนะคะ
แต่สมคิตรับสารภาพในชั้นสอบสวน
โทษเหลือแค่จำคุกตลอดชีวิต

ก็พิพากษายืนตามสารชั้นต้นให้จำคุกตลอดชีวิต

เว้นมาจนถึงมิถุนายนวันที่สี่
ฆ่านางสาวผ่องพันธ์ทรัพย์ชัยเป็นหมอนวดแผนโบราณ
ตายคาโรงแรมที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
วิธีการคือบีบคอจนตายคามือ
คดีนี้สารชั้นต้นก็พิพากษาประหารชีวิตอีก
แต่สารอุทธรพิพากษาแก้เป็นจำคุกตลอดชีวิต
เพราะว่าเขารับสารภาพชั้นจับกลุ่ม
หลังจากวันที่สี่ถัดมาเป็นวันที่สิบเอ็ด

ก่อเหตุฆ่านางพัชรีอมตะนิรันดิ์
เป็นนักร้องคาเฟ่อยู่ที่อำเภอเมืองตรัง
วิธีการคือรัดคอด้วยสายไฟ
ตายอยู่ในห้องพักโรงแรมชื่อดัง
สารชั้นต้นพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต
และสารอุทธรณ์ก็พิพากษายืน ครับ
ถัดมาเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นสิบแปดมิถุนายน
ฆ่านางสาวพรตะวันปังขบุตรหมอนวดสาว
ใช้วิธีการก็คือกดน้ำตายที่โรงแรมในอำเภอเมืองอุดรธานี
ขโมยมือถือผู้ตายไปด้วยหนึ่งเครื่อง
คือเขาย้ายจังหวัดไปแบบอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ก่อเหตุฆ่าแบบอาทิตย์ต่ออาทิตย์เหมือนกันนะฮะ
คดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิต
แต่เขารับสารภาพชั้นสอบสวนก็เลยเหลือโทษจำคุกตลอดชีวิต
อุทธรณ์ยืนตามสารชั้นต้นก็คือให้จำคุกตลอดชีวิต
จนสุดท้ายนางสาวสมปองพิมพรพิรมวัยยี่สิบห้าปี
หมอนวดแผนโบราณที่จังหวัดบุรีรำเป็นเหยื่อรายที่ห้า
ถูกนายสมคิตลวงเข้าไปที่แมนชั่น
แล้วก็บีบคอจนขาดใจตาย
ปลดทรัพย์สินแล้วก็หลบหนีไปในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
คดีนี้สารชั้นต้นก็พิพากษาประหารชีวิตอีก
แต่เขารับสารภาพชั้นสอบสวน
สุดท้ายเลยเหลือจำคุกตลอดชีวิตในชั้นอุทธรณ์

ห้าศพ ห้าศพปี สี่แปด ครึ่งเดือนเกือบครึ่งปีเท่านั้นเองนะครับ
จนตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
นำไปสู่การจับกลุ่มนายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรรายนี้
นายสมคิดตอนนั้นนะอ้างว่าฆ่าเพราะบันดาลโทษะ
ใช่ ตำรวจไม่ปักใจเชื่อ
เพราะมีลักษณะการวางแผนมาอย่างดี
และมีลักษณะของการประสงค์ต่อทรัพย์นะครับ
กระทั่งมาจนมุมในเหยื่อคนสุดท้ายนี่แหละ
ที่ จังหวัดบุรีรำนะครับ
เพราะกล้องวงจรปิดจับภาพได้
เขาถูกต้องโทษในเรือนจำถูกตัดสินประหารชีวิต
ส่งตัวเข้าเรือนจำรับโทษมา สิบสี่ ปี
อย่างที่คุณรัชพรอ่านให้ฟังว่าแต่ละคดีสารตัดสินยังไงบ้าง
คือต้องบอกว่าสารตัดสินเขาคดีทั้งห้าคดีเนี่ยประหารชีวิตสี่คดีด้วยกันนะคะ
แต่รับสารภาพชั้นสอบส่วนบ้านชั้นจับกลุ่มบ้าง
ทั้งหมดทั้งมวลเลยเหลือแค่จำคุกตลอดชีวิต
แล้วพออยู่ในคุกก็อย่างที่มีการชี้แจงกันออกมาว่า
เขาเป็นนักโทษชั้นดีเลยได้รับการเหมือนกับว่าลดหย่อนโทษ
ตามกระบวนการสุดท้ายฆ่าไปห้าศพ ติดคุกแค่สิบสี่ปี

ถูกปล่อยตัวนะฮะกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาในวัย ห้าสิบห้า ปีนะครับ
แล้วก็ พ้นโทษมาแค่เจ็ดเดือนก็มาฆ่ารายสุดท้ายรายที่หกเนี่ยฮะ คือฝ้ายเนี่ยนะครับ ค่ะ นี่ ค่ะ
พฤติกรรมนายสมคิดเนี่ยโหดเยี่ยมมากคือพูดง่ายไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี
ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมเจ้าหน้าที่กล้าปล่อยนักโทษ
ที่ฆ่าคนต่อเนื่องออกมาฆ่าคนซ้ำแล้วซ้ำอีก
ซ้ำแล้วซ้ำอีกเหตุเกิดแบบนี้
คุณผู้ชมค่ะล่าสุดค่ะอธิบดีกรมราชธรรมพันธ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนันนะคะ
ก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้บอกว่านายสมคิต
ขณะที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำกลางบางขวาง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้า
แล้วนายสมคิตก็ขอย้ายกลับภูมิลำเนาที่เรือนจำจังหวัดน้องคาย
ขณะที่ถูกควบคุมตัวในเรือนจำเป็นนักโทษที่มีความประพฤติดี
เรียบร้อยจนได้เป็นนักโทษชั้นเยี่ยม
และได้รับการลดโทษตามกระบวนการของกฎหมายเรื่อยมาตามลำดับ
จนกระทั่งได้รับพระราชทานอภัยโทษพ้นจากเรือนจำออกมา
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานี่เอง
ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะนายสมคิตเป็นจำเลยที่ต้องโทษประหารชีวิต
แล้วก็ติดคุกตลอดชีวิตทำไมทำไมหนอ
ถึงได้รับการปล่อยตัวหลังจำคุกเพียงไม่นานก็คือ สิบสี่ ปีเนี่ยนะคะ ครับ
อธิบดีกรมราชธรรมบอกว่า เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
แต่แต่ก็มีแต่แต่คุณผู้ชมอธิบดียอมรับว่า
มีข้อผิดพลาดที่ไม่ได้มีการกลั่นกลองให้ดีเพียงพอ
ประโยคนี้จากปากอธิบดีมีข้อผิดพลาดในการกันกรอง
เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปดูเรื่องของข้อกฎหมายดีไหม
ลักษณะการที่บอกว่าไม่ได้กลั่นกลองให้ดีพอเนี่ย
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าต่อจากนี้ไป
ทางอธิบดีกรมราชธรรมจะนำไปปรับปรุงแก้ไข
และเพิ่มมาตรการป้องกันมิให้มีผู้กระทำผิด
ซ้ำในคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญและได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษ
เร็วกว่าที่ควรจะเป็นอีกแล้วถามว่าไอ้คนที่ตายไปแล้ว
เรียกเขากลับคืนมาได้ไหม มันไม่ได้ไง
อธิบดีกรมราชธรรมบอกต่อค่ะปัจจุบันกรมราชธรรม
รับผิดชอบผู้ต้องขังกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น คนทั่วประเทศ
ซึ่งจำนวนนักโทษเกินความจุของเรือนจำที่จะรองรับเกินไปกว่าสามเท่าแล้ว
ก็เลยทำให้เกิดสภาวะที่ไม่เอื้อต่อการปรับปรุงแก้ไข
ดัดสันดาลคนที่เข้าไปในคุกแล้วก็เลยทำให้คนเหล่านี้ออกมาทำผิดซ้ำแล้ว
ซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า คือพูดง่ายๆซ้ำซากอะค่ะ ครับ
ขณะเดียวกันมีรายงานข่าวออกมานะคะว่าตอนที่นายสมคิดอยู่ในเรือนจำ
มีความสนใจด้านการทำอาหารนี่ไงนี่นะเขามีความเชี่ยวชาญเรื่องของการทำอาหาร
เขาสนใจ ช่วยเขาเลยนะเรื่องการทำอาหารเนี่ย ว่าอ๋อที่ออกมาเร็ว
เพราะว่าทำอาหารอร่อยเหรอ นี่ไงอธิบดีบอกต่อบอกว่านายสมคิดเนี่ยสนใจเรื่องของการทำอาหาร
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยสมัครเข้าร่วมโครงการกับเรือนจำเพราะว่าเป็นคนชอบทำอาหาร
ก่อนถูกจับดำเนินคดีนายสมคิตเนี่ยเปิดร้านอาหารตามสั่งอยู่กับครอบครัว
แล้วก็ชอบทำผัดไทยเป็นชีวิตจิตใจนี่ทีเด็ดของเขาเลยนะแล้วพอมาอยู่ในคุกอะค่ะ
นายสมคิตเนี่ยอาสาสมัครเป็นวิทยากรสอนทำผัดไทยเพื่อให้นักโทษได้ไปประกอบอาชีพ
อันนี้เป็นผลงานโดดเด่นของเขาเลยนะ จนกระทั่งทำให้นายสมคิดได้ ลดหย่อนโทษ
และพ้นคุกออกมามาก่อเหตุอุกชะกันแบบนี้อีกค่ะ
คืออย่างถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นฆาตกรต่อเนื่องแบบนี้
เขาจะต้องถูกประเมินสุขภาพจิตร่วมด้วยหลังจากถูกจับกุมได้
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตามพฤติกรรมของฆาตกรต่อเนื่องนะคะ
คือมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยการบันดาลโทษะ
เหตุการณ์ซึ่งหน้าหรือมีความแค้นกันมาก่อน
แต่มันคือบางทีเป็นปัญหาทางจิตที่เขามีปมอยู่แล้ว
โดยปกติก็ดูเป็นคนปกติธรรมดาสุภาพเรียบร้อย
แต่ถ้าเจอคนที่มันตรงกับปมหรือถูกกับปมเนี่ย
คือเขาก็สามารถก่อเหตุได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำผิด

เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องมีการประเมินกันอย่างละเอียดว่า

แต่อาจต้องไปบำบัดในโรงพยาบาล
ต้องรอติดตามการจับกลุ่มตัวต่อไปนะฮะ
อธิบดีก็ยังคงระบุนะครับ
ว่ามันเป็นข้อกฎหมายเรื่องการลดหย่อนโทษนะครับ